ชาวบ้านที่คลองลอยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีการเปิดเผยถึงวินาที
หนีตายจากน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ และน้ำป่าที่ไหลลงมาค่ะ
ก็ยังส่งผลทำให้ลำทานเล็กๆตอนนี้กลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ไปแล้วนะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณอารยาโพจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ชุดปฏิบัติการจากตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่หนึ่งสี่เจ็ดสาม
อำเภอบางสะพานตลอดเส้นทางของการเดินทางเข้า
ทีมข่าวพบแต่ร่องรอยของสภาพความเสียหายจากน้ำป่า

แม้แต่สะพานข้ามคลองขนาดใหญ่ให้พังพินาศ

ที่เป็นที่อาศัยสำหรับให้กับชาวบ้านนั้นได้ใช้น้ำค่ะ
หลังจากน้ำป่านั้นถาโถมลงมาในคืนวันที่เก้านะคะ
ก็ทำให้มีการเปิดหน้าดินแล้วก็เปิดพื้นที่ตรงนี้
ให้กลายเป็นน้ำตกเลยทีเดียวค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่นี่นั้น
ยังไม่นับรวมไปถึงในพื้นที่อำเภอเมืองบางสะพานนะคะ
น้ำป่าโครนจากตรงนี้นะคะ
ไปสร้างความเสียหายในพื้นที่อำเภอเมืองบางสะพานด้วยค่ะ
ตำรวจตระเวนชายแดนชุดนี้เล่าว่า
สภาพน้ำตกและลำทานขนาดใหญ่ที่มีหินวางเรียงราย
นี่คือซากหลักฐานของน้ำป่าที่เปิดทางลำทานเล็ก
ให้กลายเป็นสภาพน้ำตกขนาดใหญ่
และทำให้สองครอบครัวที่อาศัยอยู่ริมทางแห่งนี้
ต้องหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต
น้ำทำทุกอย่างราบพนาศูนย์
ไปกัดพื้นนั่นเลยแล้วไอ้หลังมันก็เอียงลงมาเลยไง พอดีวิ่งกันมาทัน
หนีตายเลยแหละถึงว่าใช่

คือหนีความหนีความตายก่อนดีกว่า

ดีเท่าไหร่แล้วที่เอาชีวิตรอดมาได้
คือคำพูดของนางจงรักที่เอ่ยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ทันทีที่ถามถึงเสี้ยววินาทีที่หนีตายออกจากบ้านหลังนี้

หยิบเอกสารหลักฐานสำคัญติดตัวออกมาได้บ้าง
ก่อนที่บ้านจะพังคลืนลงมาทั้งหลัง
ตลอดเส้นทางของการสำรวจบ้านเรือนประชาชน

เอ่อท่วมทะลักเข้าอำเภอบางสะพาน
ร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสี่เจ็ด
และหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกพบว่า
บ้านหลังนี้พังเสียหายทั้งหลัง

เส้นทางที่จะเข้ามาช่วยเหลือนั้นถูกตัดขาด

และต้องใช้ระยะเวลาอยู่หลายวัน
จึงสามารถนำรถขึ้นมาได้
และเมื่อเราสำรวจใกล้ก็จะพบว่า
แรงของน้ำสามารถเปิดหน้าดิน
และพาก้อนหินขนาดใหญ่ขนาดสองเมตร

กลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่
ชาวบ้านคลองรอยแทบไม่เชื่อว่า
แรงน้ำและน้ำจะทำลายล้างทุกอย่างได้ขนาดนี้
เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น มีอะไรที่เราไม่มีมั่ง
ตอนนี้คือหายไปหมดแล้วมีอะไรบ้างที่เราแบบ มีรองเท้าเสื้อผ้า เหลือเข็มขัดรองเท้าหมวก หนังสือเปียก เปียก เหลืออะไรบ้างดีกว่า ชุดนักเรียนมีไหม เหลืออยู่กี่ชุดลูก ครบ แต่มัน เคลอะปูเคลอะเคอะหมดแล้ว ครบ แม่เขาซักไปแล้ว เสื้อผ้าหนังสืออุปกรณ์การเรียนที่หายไปกับน้ำ
ทำให้เด็กไม่อยากไปโรงเรียน
และถึงแม้จะอยากไปก็ไม่มีอุปกรณ์การเรียนที่พร้อม

และที่สำคัญยังเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเกรงว่าถ้ากลับไปโรงเรียน
อาจจะไม่ได้เจอพ่อกับแม่
อารยาโภจา ข่าวไทยรัฐ ทีวี รายงานตอบว่า เล็กสุด เลย